พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกมีกล้องเนี่ยจับภาพไว้ได้ชัดเจนให้มาเป็นอุทาหรณ์
แล้วคุณผู้ชมไปดูว่ารถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อคันนี้เนี่ยเสียหลักแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
อื้อหือ
คือยังดีสิที่แบบคันนี้ไม่ได้โดนแบบเต็มเต็มมาด้วยนะคะ คือคำว่าเต็มๆของพี่ปอขวัญเข้าใจว่า
พี่ปอหมายถึงว่ามันมีร่องตรงกลาง แต่ถ้าสมมุติคุณผู้ชมลองนึกนะ ใช่ใช่
ถ้าไม่มีร่องกลางถนนตรงนั้น รถบรรทุก ค่ะ
พ่วงคันนี้อาจจะตะแคงแล้วล้มทับรถเก่งคันเล็กคันนั้นนี่แหละแล้วเนี่ยนะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เสียหายคันนี้เพราะอะไร
เพราะเขาได้รับผลกระทบสิ รถบรรทุกพ่วงมันตกร่องกลางถนนแบบนั้นนะคะ มันก็มีโอ้โห
ไอ้เศษอะไรต่ออะไรกระเด็นไปโดนรถเขาเต็มไปหมดและรถบรรทุกพ่วงคันนี้เขาบรรทุกผงปูนมาเต็มคันเลย
จะไปส่งที่ชนบุรีอย่างที่บอกขับขับมาเสียหลักไปตกเนี่ยตรงร่องกลางถนนน่ะ
พลิกตะแคงมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะเศษหินโคลนอะไรก็กระเด็นไปโดนรถเก๋งคันที่ขับมาอีกเลนหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันนี้นี่เองนะที่ถนนบางนาตราดค่ะ
ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะภาพเล่าไปแล้วหมดแล้ว
ทีนี้ทางด้านของคนขับรถบรรทุกคันนี้เป็นผู้หญิงนะชื่อนางสาวสุวรรณาห้วยหงทองอายุ สี่สิบ ปี
ส่วนอีกคนนึงที่โดยสารมาด้วยกับรถบรรทุกคันนี้ก็คือนายสมบัติแก้ววิไลอายุห้าสิบปีค่ะ
ก็นายสมบัติเนี่ยคนนี้เขากระเด็นออกมาจากตัวรถเลยนะ
ตกลงไปในน้ำตอนนั้นเนี่ยโชคดีมีพลเมืองดีช่วยเหลือขึ้นมาได้
เพราะไอ้ร่องตรงนี้มันเป็นเหมือนร่องน้ำกลางถนนค่ะ
อะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์สิบเอ็ดกันไปนะคะ
แน่นอนว่ามีรถเก๋งฮอนด้านะคะที่ได้รับพังได้รับความเสียหาย
ดูดินี่รถเก่งคันนี้ฮอนด้าสีแดงคันนี้
ก็พังเสียหายโดนเศษปูนเศษโครนเศษอะไรกระเด็นใส่นะคะไถโดนนะเด็
แล้วรถบรรทุกอย่างที่เห็นค่ะพลิกคว่ำแบบนั้นนะคะ
โอ้ไม่รู้ไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้นแต่เอาเป็นว่าอาจจะเสียหลักยังไงสักอย่าง
ขับรถด้วยความระมัดระวังเนอะ ค่ะ